ว่าช่วงนี้เดี๋ยวขอเอาใจคนที่รักเมนูเส้นโดยเฉพาะพาสต้าหน่อยพาสต้าบางคนบอกว่าพาสต้าเคยกิน
ก็ไอเส้นสปาเกตตี้ยาวไงไม่เหมือนกันแน่นอนเพราะว่าพาสต้าที่จะพาไปเป็นพาสต้าไม่ธรรมดา
แล้วไม่ธรรมดายังไงตามไปดูเลยจ้า พาคุณผู้ชมล่องใต้ไปไกลถึงจังหวัดตรังนะคะ
เพื่อมากันที่ร้านนี้ร้านอาหารกะช่องฮิลตั้งอยู่ที่ตำบลช่องอำเภอนายงจังหวัดตรัง
เห็นวิธีการทำพาสต้าก็ดูปกติใช่ไหมคะร้านนี้เขาเป็นต้นตำรับของเส้นพาสต้าสูตรพิเศษนะ
สาเหตุที่เส้นของพาสต้าที่ร้านมันว้าวกว่าที่อื่นก็เพราะว่าเขาทำเส้นพาสต้ามาจาก ข้าวพันธุ์พื้นเมือง
ผสมกับแป้งสาคู และตัวด้วงสาคูนั่นเอง เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ตัวด้วงเอาไปด้วยเหรอ
ก็จะมีโปรตีนอยู่ในนั้นด้วยไง เป็นแบบข้าวพันธุ์พื้นเมืองแบบนี้นะคะแล้วก็ผสมแป้งสาคูแป้งสาคู สุดยอด
ก็คือมาจากต้นสาคูอะ นึกออกไหม อันนี้คือสาคูแท้ๆนะ แล้วก็เอามาผสมกันจนออกมาเป็นเส้นพาสต้าที่เป็นแบบเอกลักษณ์ของทางร้านแบบนี้อ่า นี่นี่นี่ อย่างงี้ไงเออ
คุณประพลวีรพรสวรรค์นะคะผู้ประกอบการร้านกระช่องเฮลเขาเล่าให้ฟังว่าตัวเขาเนี่ยเคยอ่านจากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยนะคะ
แล้วก็ทราบมาว่าข้าวเบายอดม่วงซึ่งเป็นข้าวพันธุ์พื้นเมืองหนึ่งในเจ็ดสายพันธุ์ที่ดีที่สุดของจังหวัดตรัง
อุดมไปด้วยแร่ธาตุวิตามินสารต้านอนุมูลอิสระรวมไปถึงเส้นใยอาหารสูงกว่าข้าวปกติหลายเท่าก็เลยนำมาดัดแปลงทำเป็นเส้นพาสต้านะคะ
โดยนำแป้งสาคูที่มาจากต้นสาคูตามธรรมชาตินี่แหละมาเป็นส่วนผสม ใช้ สาคูที่มาจากต้นสาคูแท้ๆนะซึ่งทางภาคใต้เนี่ยเขาจะมีกันเยอะ
แล้วก็กลายมาเป็นเส้นพาสต้าสูตรเฉพาะของทางร้านที่ขายดิบขายดีมากจนฮิตกลายเป็นกระแสเลยลูกค้าก็โอ้มาถึงก็อยากจะมาลองว่าพาสต้าที่นี่มันมีความพิเศษ
แล้วก็แตกต่างจากที่อื่นยังไงยังไม่พอแค่นั้นยังไงทางร้านเขาได้มีการพัฒนาต่อยอดสูตรแป้งพาสต้า
คือบางคนมองแล้วอาจจะตกใจฮะฉันกินด้วงสาคูไปเหรอแต่จริงแล้วคุณไม่เห็น ไม่เป็นไร คือทางร้านเขาจะมีเมนูเด็ด อ๋อใช่ วัโธ
ที่ใครมาก็ต้องสั่งก็คือเมนูพาสต้าแป้งสาคูผัดเคยฉลู
เคยฉลู โอ้น่าสนใจเหมือนกัน
คือทางร้านเขาจะนำเส้นพาสต้าที่ทำเองไปผัดกับเคยคืออะไร

เคยคือกะปิ เอาไปผัดกับกะปิ
ก็กะปิก็ทำมาจากกุ้งไงก็คือเคย
แต่ว่ามันเป็นกะปิแล้ว เคยเป็นกะปิ เคยเป็นกุ้งป่ะ
ก็เอามาใส่เครื่องเทศแล้วก็สมุนไพรพื้นบ้าน
ชนิดต่างแบบนี้แหละเอามาผัดจนหอมสุกแล้วก็เข้าเนื้อกัน
แล้วก็ปิดท้ายด้วยการใส่กุ้งทอดตัวโตแบบนี้
จะนำไปเสิร์ฟหน้าตาน่าทานมาก
ซึ่งเมนูพาสต้าแป้งสาคูผัดเคยฉลูเนี่ยนะเขาจะมีราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาท
ถ้าหากใครอยากจะลองเมนูสุดอร่อยที่ทำจากเส้นพาสต้าสูตรพิเศษสูตรนี้
สามารถไปกันได้เลยที่ร้านกระช่องฮิวจังหวัดตรัง
ร้านเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ
ไปกันได้ยาวสะดวกช่วงเวลาไหนก็แวะเวียนไปได้
จะได้ไปลองว่าพาสต้าที่นี่มันมีสูตรเด็ดแล้วมันแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้าง
ว้าวสุดยอดสุดยอด เขาจัดจานมาสวยมาก น่าทานเนอะ
ยกระดับอาหารทั่วไปให้มันดูดีขึ้นทันสมัย
ต้าในแบบไทยน่าสนใจน่าลอง

เรื่องนี้ยังไม่จบนะคะเดี๋ยวไปคุยกันต่อ